ชาวภูเก็ตช่วยหน่อยครับมีคนขอความช่วยเหลือครับ
อยากจะได้เบาะแสคือผู้ชายคนนี้โพสต์ภาพ
รถเก๋งคันหนึ่งนะฮะเสียหลักพุ่งชน
พนักงานซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับทำงานอยู่ที่ร้านของเขา

คนขับรถเนี่ยหนีไปคาดว่าคนขับรถในรถคันนั้น

ที่คุณผู้ชมเห็นไปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ

แต่เห็น ได้ว่า เป็น เก๋ง วีออส สีเทาฮะ ค่ะ แต่ เห็น อืมค่ะ
พุ่งชนพนักงานผู้หญิงจนล้มลงไปกับพื้นฮะ

แล้วก็ข้อความขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ต
หากใครพบเห็นรถเก๋งคันดังกล่าว
โปรดแจ้งกลับมาด้วย
เพราะว่ารถเก๋งคันนี้นะครับชนพนักงานที่ร้าน
แล้วก็ขับหนีไปทางเส้นทางหาดสุรินจังหวัดภูเก็ตนะฮะ

กล้องบริเวณที่เกิดเหตุเห็นเพียงป้ายทะเบียน
ทะเบียนกรุงเทพมหานครแต่หมวดอักษรที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เห็นไม่ชัดครับแล้วก็เกรงว่าผู้ก่อเหตุ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับ
เป็นถนนเรียบหาดเส้นทางระหว่างบ้านบางเทา
กับตำบลเชิงทะเลไปพบกับผู้เห็นเหตุการณ์
คือนางสาวพีรพรมวัฒนสินเพิ่ม
ซึ่งเธอเนี่ยเล่าบอกว่าบ่ายสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะ
รถเก๋งขับมาด้วยความเร็วแหกโค้งมาก่อนเลยนะ

แหกโค้งมาแล้วก็นี้มาชนพนักงาน
คือจะเดินไปซื้อน้ำครับชนอย่างจังร่างลอยแล้วกระแทกลงกับพื้น
หลังเกิดเหตุคู่กรณีเนี่ยรถกระจกลงนะ
เลยเห็นว่าคนขับเป็นผู้หญิงผู้ชายมานั่งมาข้าง
แต่ดูรู้ว่าเป็นคนต่างชาติทั้งคู่
น้องคนเจ็บเนี่ยนะฮะแม่เลือดไหลเยอะเลยนะครับ
มีทั้งออกจากปากออกจากหู
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นพบว่า
กระดูกหายปลาร้าแล้วก็ซี่โครงหักบางส่วนครับ

แต่ยังต้องรักษาอยู่ในโรงพยาบาลทะหลางครับ
รู้สึกว่าจะ แหกโค้งมาขับด้วยความเร็วสูง
แล้วน้องเขาได้เดินไปด้านหน้าเพื่อว่าจะไปซื้อน้ำดื่มอะค่ะ
แล้วก็ได้ชนน้องเขาปลิวได้มองเห็น
แล้วก็รถผ่านด้วยความเร็ว

และผู้ชายนั่งข้างค่ะเป็นฝรั่งทั้งคู่ค่ะ
นี่แหละค่ะใครมีเบาะแสช่วยแจ้งหน่อย นะคะ ฮะ